น่ห์มันอยู่ตรงไหนเวลาเก็บไอ้ของเล่นเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ได้เก็บเพื่อที่วันหนึ่งมันจะมีมูลค่าสูงใช่ไหม
ไม่ได้คิดในเชิงมูลค่าเท่าไหร่เลยครับ ส่วนใหญ่คือคิดว่า ชอบถึงซื้อ
หลังจากนั้นมันพัฒนามาเป็นรองเท้ายังไงครับ
ของเล่นเนี่ยในบ้านเราไม่มีที่โชว์มาก เราเก็บอย่างเดียวเราไม่ได้โชว์ ครับ
มันไม่มีใครเห็นไม่มีใครแบบรู้คุณค่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็รู้สึกว่ารองเท้าเป็นของสะสม แล้วเราได้ใส่ออกไปโชว์ข้างนอกด้วย ค่ะ
ไม่ใช่แค่ซื้อใช่ไหมคุณลงลึกถึงรายละเอียดประวัติความเป็นมา
การจะชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้มันต้องแบบว่ารู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็แบบจะไปค้นหาประวัติของแต่ละรองเท้าแต่ละรุ่นที่เราชอบมา
ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเป็น ใครทำกับใครอะไรอย่างนี้มา เป็นครับ ครับ อืม อืม
ที่มันจะมีแบบเป็นหลายๆสีใส่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วผมรู้สึกว่าเราเดินเยอะ sneaker มันค่อนข้างแบบเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยอะไรเงี้ย
ด้วยความเป็นรองเท้าสปอร์ตมันทำให้อาจจะแต่งตัวเข้ากับแบบแฟชั่นยากนิดนึง
ก็เลยเหมือนกับว่าเราก็เลยเปลี่ยนเป็นแนวแนวอื่นมา
คือเราจะตามเก็บเฉพาะดีไซเนอร์ที่เราชอบ

ตอนนี้น่าจะสองร้อยกว่าคู่ถึงสามร้อยคู่ครับ

ก็น่าจะ ห้าหกล้านเจ็ดล้านได้ครับ
คู่ที่แพงที่สุดในชีวิตคือคู่ไหนครับป๊อป

คือตัวนี้เนี่ยคือจะไม่มีออกมาขาย
หมดไปหกเจ็ดล้านเนี่ยฮะป๊อปใส่หรือเปล่า?
ถ้าชอบจริงๆรุ่นไหนที่อยากใส่จริงๆก็จะพยายามหาอีกคู่หนึ่งมา

ถ้ามีคนมาขอซื้อทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
ผมว่าน่าจะประมาณสิบกว่าล้านได้ครับ

เสน่ห์ของการสะสมรองเท้าอยู่ตรงไหน
ผมว่ารู้สึกว่ามันสนุกตรงที่การที่หามาได้
การที่ได้มาก่อนคนอื่นอะไรพวกนี้ครับมันรู้สึกสนุก
เราได้ติดต่อคนนู้นคนนี้คุยกัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนชอบรองเท้าเหมือนกันนี่แหละครับที่ได้คุยกัน

คือคู่นี้ครับราคาเริ่มต้นถูกมาก

แต่ตอนนี้ขึ้นไปพันกว่าพันกว่าเหรียญเรียบร้อยแล้ว
แล้วมันจะแลตรงที่ว่าผมไปหาเจ้าของ

เราก็ได้แบบสนุกได้ศึกษาเรื่องความรู้มากขึ้น
มันทำให้แบบชีวิตเราไม่น่าเบื่อ

แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นคู่ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ
ความจริงพื้นมันก็จะเป็นพื้นสีขาวเลย

คู่ต่อไปก็จะเป็นแบรนด์โปรดของผม

ตัวนี้ก็คือว่าต้องลงทะเบียนและคือจะแจกเท่านั้นไม่มีขาย

แล้วเขาก็เซ็นให้เป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์

ต่อไปก็จะเป็นตัวที่หาค่อนข้างยากเป็นเทคโนโลยีใหม่
ตัวนี้ขายแค่ที่ยุโรปที่ญี่ปุ่นและที่อเมริกาเท่านั้นนะครับ

ตัวนี้คือไม่ใช่ตัว sample นะครับ
มันจะเป็นตัวธรรมดาที่ออกมาล็อตที่สอง

ก็จะเป็นคู่เดียวในในโลกเท่านั้น
คู่นี้จะใช้หนังหลายๆอย่างมารวมกันไว้ในคู่เดียว
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษก็จะมีคู่เดียวเท่านั้น